คือมีนักศึกษาปวชแล้วก็เป็นจิตอาสาด้วย
ในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

เขาก็เลยลงไปเล่นน้ำในแควร์ฮานุมาน
พอเล่นน้ำไปมานะครับปรากฏว่าเขาจมน้ำ

หลังจากที่ไปช่วยเหลือคนนะครับ
ประดาน้ำกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรี
ลงไปดำน้ำค้นหาร่างของนายอมริน

วิทยาลัยการอาชีพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สอง
จมน้ำศูนย์หายไปในแควร์ฮานุมาน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหา ยี่สิบ นาที
จึงพบร่างและก็นำกลับเข้าฝั่ง
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของเพื่อนนะครับ

เป็นรอดอจิตอาสาครับ

ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ชุมชนตลาดเก่ากบินบุรี
กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ก่อนที่ผู้ตายจะตะโกนขอความช่วยเหลือ

ก็ถูกผู้ตายรัดคอดึงรั้งไว้
ก็เลยต้องรีบไหว้ขึ้นฝั่งก่อนหมายถึงเพื่อนนะนะครับ
เพราะว่าไม่งั้นก็จะจมน้ำหายกันไปด้วย
ทั้งเพื่อนแล้วก็ผู้ตายนะครับ
จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนนะครับ
ขากลับเขากลับมาไม่ถึงเขาบอกเขาเหนื่อย ตะคริวเขาเป็นตะคริว ผมก็เข้าไปช่วยเขา เขาก็รัดคอผมเขากดผมลง ผมก็สะบัดออกผมก็ดันเขาขึ้นมา ทีนี้ผมก็จะดึงเขาขึ้น เขาก็ดันผมลงอีก ทีนี้ผม เขาเป็น เขาดิ้น ให้คุณช่วยไหม ตอนนั้นยังฮะผมผมผมก็ถอยออกมาก่อนเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ไหวแล้ว
ทางด้านของนายอำเภอกบินบุรีนะครับนายวัลลภประวัติวงศ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ แล้วก็สอบถามน้องๆถึงสาเหตุในการเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลติดป้ายประกาศห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้เด็ดขาด เนื่องจากมีกระแสน้ำแรงและลึกนะครับ